แกงบอนเป็นอาหารยอดนิยมของคนไทยเชื้อสายมอญอีกอย่างหนึ่ง
ที่นิยมทำกินกันในช่วงงานบุญงานบวช
เป็นกับข้าวที่เรียกแขกเรือให้มารวมตัวกินกันในงานได้เป็นอย่างดี
การนำบอนมาทำอาหารยังเป็นการแสดงฝีมือของแม่ครัวบ้านเจ้าของงานอีกด้วย
ว่ามีฝีมือในการปรุงแกงบอนให้รสชาติอร่อยและปรุงดีเพียงใด
เพราะแม่ครัวที่ชำนาญในการทำแกงบอนก็จะไม่คันมือ
และเมื่อนำไปกินก็จะไม่คันปากคันคอ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน